จุธานุการสองพี่น้องนักกอล์ฟหญิงอาชีพของไทยต่อเนื่อง
โดยโปรโมและโปรเมก็จะประเดิมสนามในการแข่งขันรายการ
ที่จะแข่งขัน ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มกราคมค่ะ
ก่อนที่จะมาแข่งขันรายการที่ออสเตรเลียแล้วก็ไทย
ซึ่งทั้งสองคนนะคะก็บอกว่าสองรายการแรกเหมือนเป็นการอุ่นเครื่อง

ซึ่งโปรโมค่ะในวัย ยี่สิบสาม ปีนะคะก็ตั้งเป้าหมายในฤดูกาลใหม่
ส่วนโปรเมในวัย ยี่สิบสอง ปีที่เคยขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกเมื่อปีที่ผ่านมา
บอกว่าขอโฟกัสที่ความสนุกในการเล่นและพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยค่ะ